แต่เรื่องราวเบื้องหลังก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง

เป็นคุณตาที่ไปรักษาอาการป่วย

ทีนี้ก็พอออกจากโรงพยาบาลมา
ยายตาขอกอดหน่อย

ครับ โอ๊ย

หลังจากที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

กอดที แล้วก็เข้าไปกอดคุณยายครับ

อยากให้ทั้งสองคนอยู่กันไปนานๆนานๆนะครับ
แต่เรื่องเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังคลิปนี้คุณผู้ชมต้องฟังครับ

คุณตาแกเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อ๋อ

แล้วก็คุณหมอก็วินิจฉัยว่าไม่สามารถจะรักษาอะไรได้แล้ว
ก็ได้แค่การรักษาแบบ ประคับประคองไป

เจ้าตัวยังไม่รู้ครับลูกหลานไม่กล้าบอก
ครับ แล้วก็ขอกำลังใจให้คุณตาด้วยนี่เขาโพสต์ไว้ในในคลิป
และขอบคุณทุกคน ติดแฮชแท็กว่าคู่แท้รักแท้มีอยู่จริง

เขียนเพิ่มเติมเอาไว้ว่าให้คุณตาอ่านทุกคอมเมนต์เลย
คุณตายังอ่านหนังสือได้คล่องครับ
ชาวเน็ตก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ
เมื่อกี้ตอนที่อยู่โรงพยาบาล
ก็มีคลิปตอนที่แบบคุยโทรศัพท์กับคุณยาย
ยายโทรมาตาก็รับโทรศัพท์นะที่โรงพยาบาลเมื่อกี้นะ
ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่านี่
อาการนี้โรคนี้โรคนี้มันกลัวความสุข
ป่วยต้องมีความสุขไว้ ประโยคที่คุยกันก็คิดถึงเหมือนกันแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว ใช่ คุณยายบอกว่าหายไวๆนะ เออสมพรปากหายไว
ไวจะได้กลับไปเจอกันโอ้โหน่ารักจังเลย
พวกเราสามคนและทีมงานเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะครับ